ไปดูต่อกันที่หนุ่มเกรสสะพลกันหน่อยดีกว่านะคะ
หนุ่มคนนี้เป็นพระเอกหน้าใหม่แกะกล่องของวิกหมอชิดนะคะ
คือเซ็นสัญญาเข้าสังกัดมาได้๑ปี
แต่ว่าตัวเขาเป็นนักแสดงที่โอ้โหรับงานอีเวนต์ได้ต่อเนื่องรัวเลยทีเดียวค่ะ
จะเห็นภาพเกรทไปร่วมงานกับแบรนด์ต่างคือเยอะมาก
ก็เป็นที่รู้กันนะคะว่าคือทางช่องเจ็ดเขามีมาตรการที่นักแสดงจะไปรับงานอีเวนต์เข้มงวด
แล้วแบบนี้เนี่ยหนุ่มเกรทเองที่เพิ่งเข้ามาเป็นนักแสดงใหม่
ทำไมถึงมีงานได้เยอะกว่าคนอื่นหรือเปล่าอะไรยังไง
หรือจะมีความแบบว่ายืดหยุ่นได้มากกว่ารุ่นพี่ที่เข้ามาก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวไปถามเกรทดีกว่าค่ะ ที่ผมรับงานเนี่ยเราจะคุยกับทางกองทางผู้ใหญ่ก่อนแล้วใช่ครับผมจะให้พี่ที่ดูแลผมแล้วหรือพี่ผู้จัดการเนี่ยคอยคอยเช็คคิวตลอดว่าเอ้ยมาติดถ่ายไหม
ที่เห็นช่วงนี้มีงานเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ได้มีถ่ายละคร ไม่ไม่เคยครับไม่เคยครับ มีแต่ว่าไปถ่าย ไปติงไปอะไร
ตอนเช้าไปอีเวนต์ช่วงบ่ายแล้วกลับมาถ่ายตอนเย็นอีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้ ตามกฎเหมือนเดิม อ๋อเขาก็ทำตามกฎคุณคือไม่ได้ไปกระทบสัญญงสัญญา

แล้วก็ลงรัวดูเหมือนมีงานเยอะดีชอบ

แสดงว่าจัดสรรเวลาลงตัวนะคะ

ก็เป็นกำลังใจให้กับพระเอกหน้าใหม่คนนี้แล้วกันนะคะส่วน